ถือว่าเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
จนกระทั่งถึงกลางดึกกลางดื่นเลย

หนุ่มชาวอเมริกันนี่ที่ลูกศรชี้เนี่ยฮะ
ปปล้นปืนที่สนามยิงปืนแห่งหนึ่ง

แล้วก็วิ่งหนีไปพร้อมกับปืนและกระสุนปืน
จากนั้นก็หลบหนีไปที่คอนโดมิเนียมของเขา
และเขาพักอาศัยอยู่ชั้นบนของคอนโดแห่งนี้
แล้วก็เป็นเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้น
เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปปิดล้อมคอนโด
เพราะว่าชายอเมริกันคนนี้นะฮะเขาคลุ้มคลั่ง
เขาทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วย
แล้วก็ขึ้นไปหลบอยู่ที่คอนโดนะครับ
แล้วก็ในจังหวะที่เขาไปถึงคอนโดมิเนียมของเขา
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปิดล้อม

เรียกได้ว่าแทบจะปิดเมืองพัทยากันเลยนะคะ
ต้องใช้ตำรวจคอมโมโดในการมาปฏิบัติการครั้งนี้เลยอะ
คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะในช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่
พยายามปิดล้อมจับกลุ่มผู้ชาย
อเมริกันที่มีอาวุธปืนอยู่ด้วย
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
นี่ฮะตำรวจก็พยายามตะโกนนะฮะเพื่อให้ชายคนนั้นวางปืนนะครับ
แต่ว่าชายชาวอเมริกันเขาก็ยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สามถึงสี่ นัด
จากนั้นก็วิ่งหลบหนีขึ้นไปนะฮะ

ซึ่งนี่แหละฮะเป็นนาทีที่ตำรวจพยายามเจรจา
ปิดล้อมก่อนจู่โจมแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะรีบเคลียร์พื้นที่ด้านล่างนี้
ก็พบชายอเมริกันผู้ก่อเหตุ
วิ่งหลบหนีขึ้นไปคอนโดแล้วนะครับ

ภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นที่สนามยิงปืนเนี่ย
เกิดขึ้นสักประมาณช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งนะฮะ
ว่ามีชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง
เขาไปที่สนามยิงปืน

พร้อมกระสุนปืนออกมาจากสนามยิงปืนแห่งนี้นะครับ
ในพื้นที่อำเภอบังละมุงแล้วฮะ
จากนั้นก็หลบหนีไปยังคอนโดมิเนียม
ไปทำร้ายร่างกายคนอื่น
ที่อยู่แถวบริเวณด้านล่างคอนโดมิเนียม
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งว่ามีชายชาวอเมริกันคนนี้

กับที่ไปปล้นปืนมาจากสนามยิงปืน
แล้วก็มาคลุ้มคลั่งอยู่ด้านล่างของคอนโดมิเนียมแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ก็มาปิดล้อมในช่วงหัวค่ำนะฮะ
อย่างคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ

จนกระทั่งโอ้โหปิดล้อมกันยาวนานนะคุณนะ

เจ้าหน้าที่นะฮะก็พบว่าชายชาวต่างชาติคนนี้

เนี่ยค่ะจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาไปซุ่มอยู่หน้าประตูห้อง
ดูสิคะมากันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ

ต้องแบ่งกำลังกันเป็นสองชุด

เพื่อจะตีล้อมโอบ

เพื่อไปถึงห้องของต่างชาติคนนี้

ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรี

เพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืน

คือเป็นภาพเหตุการณ์จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สามารถที่จะเข้าไปถึงห้องได้

เพราะว่าเขาพยายามที่จะทั้งเรียก
โทรศัพท์เข้าไปในมือถือของชายชาวต่างชาติคนนี้

สุดท้ายผลักประตูเข้าไปได้
พบชายชาวต่างชาติคนนี้เป็นศพแล้วนะครับ

คือ ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ขณะที่ชายชาวต่างชาติคนนี้คุ้มคลั่งอยู่ด้านล่างคอนโด
ปรากฏว่ามีการยิงต่อสู้

นักข่าวซึ่งไปทำข่าวอยู่ที่นั่น

ชื่อว่านายธิวากรกริจมณี

เพราะว่าในขณะที่ชายชาวต่างชาติคนนี้
ยิงเจ้าหน้าที่ปรากฏว่ากระสุนมันฉลับพื้น
แล้วก็กระสุนพุ่งไปโดนข้อเท้าซ้าย

เจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องพานักข่าวรายนี้
ออกจากที่เกิดเหตุโดยเร็วที่สุด
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ชายคุ้มคลั่งคนนี้
ได้ทำร้ายร่างกายคนแถวคอนโดนะฮะ
ก็คือมีคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายร่างกาย
คือนายพิชากรถาปนา
เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่เขามาจอดรถจักรยานยนต์
เพื่อมารอรับพี่สาวอยู่ด้านล่างคอนโด
ปรากฏว่าต่างชาติคนนี้ได้เดินเข้ามาหาเรื่องเขา

หมวกกันน็อกคว่างใส่ชายต่างชาติคนนี้
ชายคนนี้กลับชักมีดข่มขู่
และยังมีอาวุธปืนนะฮะชักปืนยิงขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัด

ผมก็เลยวิ่งมาหาพี่เหมือนกัน เออคือเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นนะฮะจนช่วงค่ำที่มาทำร้ายร่างกายคนอื่นนะฮะ
แล้วก็ขึ้นไปหลบซ่อนอยู่ในห้องพักของตัวเองบนคอนโดมิเนียมนะครับ
ก็ตำรวจใช้ยุทธวิธีในการเน้นการเจรจา
แล้วก็ไม่ใช้อาวุธนะฮะแล้วก็พาเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
ขึ้นไปเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ยอมมอบตัว
กระทั่งเจ้าหน้าที่ได้บุกขึ้นไปถึงห้องพัก
ได้ให้เพื่อนผู้ก่อเหตุพยายามเรียกแล้วก็ติดต่อทางโทรศัพท์

ก็พบว่าผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนปลิดชีพตัวเองอยู่บนเตียงนอน
คาดว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะฮะ
ผู้ก่อเหตุนั้นเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะครับ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถที่จะเข้าไปในห้องพักได้สักประมาณตีสาม

น่าจะยิงตัวตายตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งแล้วล่ะครับ
ตรวจสอบภายในห้องพักนะครับก็พบพาสปอร์ตนะฮะ
ก็ระบุชื่อของผู้ครอบครองพาสปอร์ตแล้วก็ผู้ตาย
ก็คือนายไมเคิลเกียวาซิสอายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติอเมริกันนะครับ
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจพบอาวุธปืน
แล้วก็อาวุธปืนกล็อกขนาดเก้ามม.
ซึ่งเป็นปืนที่ป้นมาจากสนามยิงปืนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับเจ้าหน้าที่วิทยาการเวรหน่วยพิสูจน์หลักฐานภาคสอง
วจสอบสารที่เกิดเหตุ แล้วก็เก็บหลักฐานโดยละเอียดนะครับ ส่วนสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่เปิดเผยนะฮะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีประวัติได้รับการรักษาอาการป่วย แล้วก็ยังติดยาเสพติด คาดว่าเป็นสาเหตุที่เกิดอาการ
ยดแล้วก็คุ้มคลั่งนะฮะอย่างไรก็ตามก็จะทำการส่งไปยัง

ไปตรวจยังสถาบันนิติเวศแล้วก็ประสานทางสถานทูต
เพื่อตรวจสอบทั้งประวัติการเข้ามายังประเทศไทย
แล้วก็เพื่อจะติดต่อญาติมารับศพกลับบ้านเกิดต่อไป
นะฮะนี่เป็นเหตุประทึกที่เกิดขึ้นนะครับ